คลิปเด็ดคลิปต่อไปค่ะที่จะให้ดูคนอื่นเรียกว่าอะไรไม่รู้แต่เราเรียกว่าจังหวะมันได้ดูคลิปนี้พร้อมกันค่ะ
ดูซิซื้อน้ำมา หิวน้ำ ดูแก้วสิ แล้วจะวางไว้ตรงไหนได้ วางไว้ตรงนี้ หรือว่าวางไว้ตรงช่องแก้ว ก็ไม่ได้ ซื้อแก้วมาไม่ได้ดู อุ้ย ดูซิ ดูซิ
เออเจ้าของก็ไม่คิดอะเนาะว่าแก้วมันจะแบบร่วงลงแบบนั้นนะคะ

คือเขารีวิวไงว่าซื้อแก้วมาซื้อน้ำมาแล้วแก้วมันใส่ตรงตรงช่องวางแก้วไม่ได้เห็นไหมคะ

ถามคือช่องวางแก้วที่รถผิดหรือว่าแก้วมันผิด
เออนั่นนี่สิแต่เอาแน่เนี่ยคือเห็นไหมฮะจังหวะที่มันคว่ำลงแบบนั้นเนี่ยคือ เจ้าของคลิปเนี่ยเขาไปจับตรงฝาไงพี่เบิร์ต
มันก็ไม่ได้แข็งแรงทนทานอะไรนะมันหลุดแยกออกจากกันแบบนี้ค่ะ
นี่แหละค่ะเขาเอามาโพสต์ไว้ในแอปพลิเคชัน TikTok นะคะแล้วก็แคปชั่นหิวน้ำเป็นเหตุ เกียร์รถจะเป็นอะไรไหมเนี่ยทำไมปึกแท้ตัวตรู ปึกอะไรอะก็ปึกแปลว่าไหน ปึกแท้ ตัวตรูฮะ ปึกใส

คือแบบซื่อบื้ออะ เอออะไรเงี้ยเขาจะชอบว่าเด็ก เออทำไมซื่อบื้อ
ปึกขนาดอะไรอย่างนี้นะ นี่แหละค่ะเขาก็กังวล

เป็นอะไรหรือเปล่านะคะ อืมปึกแท้ตัวกู
แต่แต่ก็ดูไว้นะคะ ดูไว้เป็นอุทาหรณ์ดีนะคลิป แต่จริงๆรถเขาก็ไม่ได้ทำมาในช่องที่มันใหญ่เพราะเดี๋ยวนี้แก้วเขาชอบทำแก้วใหญ่ๆเนาะเออรถมันก็ไม่ได้ทำ
แก้วใหญ่ให้เราให้เราเอาแก้วใหญ่ๆวางได้นะ เออ ใช่ มันก็ไม่ลงตัวอะไรสักขนาดนั้นไปหมดนะ ตอนแรกก็สงสัยอยู่ว่าที่เขาถ่ายเนี่ยเขาถ่ายจะให้ดูอะไรอ๋อดูน้ำหก น้ำหกหก